แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่ง
ตั้งแต่ตอนเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีเลยที่มีรายงานบอกว่า
ออกจากสนามบินที่สิงคโปร์เพื่อที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทย
ถ้าเราตามกันทางสื่อออนไลน์เนี่ยคือตามเส้นทางการบินเลยนะ
ตอนนี้ผ่านน่านฟ้ามาเลเซียแล้วเข้าสู่น่านฟ้าประเทศไทยแล้ว
แล้วก็มีการเผยแพร่ภาพคุณทักษิณนะคะตอนที่นั่งอยู่บนเครื่องบินส่วนตัว
หลายคนโฟกัสไปนะคะที่นาฬิกาข้อมือคุณทักษิณ
แล้วคือคือได้ชื่อว่าเป็นนาฬิกาข้อมือที่มีความซับซ้อนที่สุดในโลก
จะมีนัยยะอะไรหรือไม่ยังไงเพราะว่าตอนอยู่บนเครื่องบินเนี่ย
สวมนาฬิกาข้อมือเรือนนี้ แต่ตอนที่ลงมาเนี่ยคืออันเนี้ยแบรนด์นี้ ครับ
เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประนีตผลิตจากทองคำสิบแปดกรัต
ใครอ่านไม่ทันราคาหนึ่งร้อยสิบสามล้าน หนึ่งร้อยสิบสามล้านอะคือ ราคาแบบสูงมากอะหนึ่งร้อยสิบสามล้าน
สำรองพลังงานได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คือดีที่สุดอะแต่ว่าตอนลงเครื่องก่อนลงเครื่องบิน ครับ
ที่สนามบินดอนเมืองเนี่ยนะคะวีดีโอคอลมาทักทายคนที่ต้อนรับ
ก็มีคนสังเกตนะคะคุณสุภาพบอกว่าเปลี่ยนไปใส่อีกเรือนนึงนะคะ
ก็คือแบรนด์ Omega X Swatch นะคะ Mission to Mars นะคะ
ซึ่งก็เป็นเรือนพิเศษอีกเหมือนกันแหละแต่ว่าราคาก็จะต่ำลงมานิดนึง
เรือนหนึ่งก็ เก้าพันสามร้อย บาทนะคะแล้วพอเครื่องบินลงจอดที่สนามบินดอนเมือง
จังหวะที่โบกมือก็เนี่ยค่ะวงแดงตรงนั้นก็เรือนี้ค่ะ
โอเมก้าเอ็กซ์วอชมิชชั่นทูมาน

หรือว่ามันมีความหมายอะไรหรือเปล่า มีความหมาย มีความหมายทางการเมืองหรือเปล่า?

คือการกลับมาของคุณทักษิณคราวนี้ผมคิดว่ามันจะมีเรื่องที่จะค้างอยู่ในใจคน
แล้วก็แน่นอนว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่ตรงกัน
คือส่วนหนึ่งบอกว่าโอ้โหนี่ นักโทษหนีคดีนะ
ทำไมต้อนรับกันเอิกเกริก ขนาดนี้ยังกวีรบุรุษ โอ้มีแล้วค่ใช่

คุณศรีสุวรรณวันนี้เห็นโพสต์เรื่องนี้เหมือนกัน อีกคน
อีกฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่าเขาเคยเป็นอดีตนายก

โทษที่เขาได้รับเนี่ยยังแคลงใจหรือว่า ได้รับความยุติธรรมหรือไม่
เพราะว่าที่ส่งฟ้องปปชส่งฟ้องตอนนั้นเนี่ยฟ้องตามคำสั่งตามข้อเสนอของคอตส.
คอตศคือคณะบุคคลที่ไม่ชอบกับคุณทักษิณตั้งขึ้นมากล่าวโทษคุณทักษิณ
ฉะนั้นผมคิดว่าดีที่สุดเนี่ยอย่าสุดโต่ง มองมองกันว่าให้เป็นเรื่องที่ว่า
เอาล่ะเขาควรจะได้รับการดูแล

แต่ว่าถ้าจะไปบอกว่า
โอ้ย นี่
ทำก็ยังเป็นนักโทษหนีคดี
ถ้าเราถ้าเราไปตีตราว่าเป็นนักโทษหนีคดี
ผมคิดว่าอย่าให้สังคมมาแตกกันอีกเรื่องนี้เลย ฮะ ค่ะ